ข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชายที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกเสียวหน่อยแล้วกันนะ
ที่สมุทรประการวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งสักสิบคน
ก็จับกลุ่มมั่วสุมดื่มใบกระท่อม
มีหนึ่งคนอายุสิบเจ็ดโชว์เหนือโชว์เก่าครับเอาปืนมาโชว์เพื่อน
สักพักหนึ่งปืนลั่นโดนมือทะลุบาดเจ็บ
แล้วกระสุนปืนไปโดนเพื่อนไปฝังในอันทะของเพื่อนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ทาวน์ฮาวส์หลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ครับตำรวจภูทรบางปูได้รับแจ้งบอกว่ามีการทำปืนลั่นส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองราย

แล้วกระสุนมันไปฝังอยู่ที่อันทะ
ไปพบปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
ปืนกลสั้นบีบีกันแบบพกฐานแบบพับฐานนะฮะอีกหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนเก้ามมสามสิบเจ็ดนัดนะฮะกระสุนจุดสามแปดอีกสี่นัด
และมีกระสุนปืนแบบลูกแบงค์สิบเก้านัดยังไม่หมดนะ
มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งปลอกด้วย

ไม่ใช่แค่นั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับใบกระท่อมอีกเนี่ย

มีใบกระท่อมสี่สิบห้าใบซุกซ่อนในกระเป๋าเป้
ก็ยึดทั้งหมดทั้งมวลเป็นหลักฐานพร้อมอายัดคนเจ็บสองราย
แล้วก็วัยรุ่นในกลุ่มนี้อีกแปดคน
ระหว่างอายุนะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะ
วัยรุ่นทั้งหมดทั้งสิบคนเนี่ยเขานัดกันมา
สุมไปดื่มใบกระท่อมในบ้านหลังนี้แหละ
จากนั้นมีคนเจ็บนี่แหละเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดแหมมี

หยิบปืนจุดสามแปดขึ้นมานะฮะ
นำมาฝากไว้ออกมาโชว์เพื่อน
แต่จู่นะฮะปืนมันลั่นหนึ่งนัด

แล้วกระสุนมันถากไปถูกเพื่อนไปเจาะเข้าที่ขาซ้าย
แล้วก็เลยไปฝังอยู่ที่อันทะของเพื่อน
จากนั้นก็เลยเอาปืนโยนทิ้งไป
ตอนนี้ยังหาปืนกระบอกที่ก่อเหตุยังไม่พบเลย
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับกลุ่มวัยมรุ่นทั้งสิบคน
ในข้อหารร่วมกันมีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมียาเสพติดประเภทห้า
ใบกระท่อมและมั่วสุมยาเสพติดด้วยนะครับ